ว่ายังแจกกันอย่างต่อเนื่องใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้ได้รับ

คุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีลุ้นล้าน
อย่ารอช้ารีบส่งเข้ามาเลยพี่น้อง
ล้านต่อไป หนึ่ง กรกฎาคมนี้

และนี่คือการจับมือกันที่ยิ่งใหญ่ใน
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สองโอ้โหกิจกรรมใหญ่ๆก็ต้องจัดใหญ่แบบนี้

พอแล้วเข่าไม่ดี โอ๊ย
จัดใหญ่จัดยิ่งขนาดนี้ต้องบอกเลยนะว่า

เพราะนี่คือความร่วมมือกันของสองยักษ์ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
และแน่นอนใครที่จะมาร่วมกิจกรรมแบบนี้กับเรา
มันง่ายๆเลย ง่ายเพราะอะไร
เพราะว่าคาราบาลแดงกับคันโซคูณสองนั้นมันหาซื้อกันได้ง่าย
คาราบาลแดงแล้วคาราบาลแดงยืนราคาสิบบาทเท่าเดิมด้วย
สะดวกสบายมากเลย
และที่สำคัญนะคะบอกทุกวันเลยแจกอย่างต่อเนื่อง
คันสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่ง
ไปลุ้นกันเลย
โกยไปโกยเลยโกยค่ะโกยอีกโกยเลย เอามอเตอร์ไซค์คันต่อไปจะเป็นของใครค่ะ โอ้โห ยังค่ะ ยัง ยัง โอ้ยได้แล้ว ยังนะ ยินดีด้วยค่ะ ผู้โชคดีได้แก่
คุณนรงชัย แรงสาริกิจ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

เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เย ยินดีด้วยนะพี่น้องค้ รับ ยินดีด้วยค่ะ ใครอยากโชคดีแบบนี้ส่งเข้ามามากๆนะคะเพราะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราจะจับแจกล้านที่สองแล้ วเสาร์นี้แล้วเหรอเนี่ย ส่งมาเยอะๆนะคะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ใช่